ของวอเล็กบอลกันหน่อยคุณชนะน่าจะเล่าได้เลย
แชมป์เอเชียประเดิมสนามสาวไทยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหวันนี้มีสะดุดเล็กน้อยนะครับเซตแรกแพ้ไปก่อนครับ
ก็ในเซตแรกเนี่ยผู้เล่นหกคนแรกของไทยประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราศ
ปลื้มจิตถิ่นขาวอรุมาสิทธิรักษ์มาริกากันทองชัชชุออนโมกศรีและทิชากรบุญเลิศ
แล้วก็มีปียนุษยแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระหรือว่าริเบโลนะครับ
ก็คือมีสำรองลงมาบ้างนะครับประไปลงไปเพราะฉะนั้นในเซตแรก
ก็ดูแล้วต้องปรับหน่อยสุดท้ายแพ้ไปยี่สิบต่อยี่
แต่ว่าในเซตสองเซตสามเซตสี่ไทยกลับมาได้ครับชนะไปนะครับ
ต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับ
ก็ไทยนั้นชนะไต้หวันไปนะครับสามต่อหนึ่งเซต
นัดต่อไปครับนัดที่สองไทยเจอนิวซีแลนด์นะครับ
แข่งขันวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สิบเจ็ดนาฬิกาก็ติดตามได้เหมือนเดิมนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดส่วนวันพรุ่งนี้ไทยไม่มีแข่งนะครับ
พักการแข่งขันหนึ่งวันสำหรับไทยโดยวันพรุ่งนี้เราก็ยังถ่ายทอดสด
ให้ได้ติดตามกันนะครับกับรายการนี้วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเนี่ย
จีนเป็นแชมป์สูงสุดสิบสามสมัยจะเจอกับทางอินโดนีเซีย
สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะครับเข้าสัญญาณก็เวลานี้โดยประมาณนะครับ
ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีและคุณผู้ชมที่สะดวกผ่านทางออนไลน์